คุณอรยาก็จะพาไปทำดีทำบุญกัน
ใช่ค่ะทำบุญแล้วเห็นผลทันทีเลยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าบางคนบอกว่าทำบุญต้องรอเห็นผลชาติหน้าใช่ไหม

ไปบริจาคผมกันค่ะ ติดตามพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวดิฉันพาไปค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้รถปลดทุกข์มาแถวๆซอยอ่อนนุช สี่สิบหก ค่ะ
อยู่ด้านหลังนี่แหละค่ะบรรยากาศดูมีต้นไม้เยอะ

ร้านทำผมวันนี้พิเศษไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ

นอกจากที่จะได้เปลี่ยนลุคแล้ว
ทรงผมใหม่แล้วยังเป็นผู้ให้
แล้วก็ได้ร่วมทำบุญไปพร้อมกันด้วยนะคะ
ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปคุยกันข้างในค่ะ

ดีครับ คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยนะคะเราอยู่กันกับเจ้าของ คงยศมโนน้อม
นะคะ แล้ว ก็เท่านั้นไม่พอค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณเจ คุณเจขาทราบว่าที่เนี่ยมีรับบริจาคผมหรือว่ารู้ได้ยังไงคะถึงตัดสินใจ
ถามแล้วเหมือนให้ข้อมูลเตรียมพร้อมเยอะดี
ค่ะแล้วก็ผมทำสีก็สามารถที่จะบริจาคได้ด้วย
พี่แต้ค่ะลูกค้าที่เขาเข้ามาในร้านเราส่วนใหญ่เนี่ย
เป็นลูกค้าที่คือสัดส่วนระหว่างคนที่มาตัดผม
กับคนที่ตั้งใจจะมาบริจาคผมสัดส่วนเป็นยังไงคะ ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ

ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นลูกค้าที่มาตัดผมปกติ

แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นลูกค้าที่มาตัดผมบริจาค
เพื่อที่เอาไปทำวิกให้กับคนไข้ที่เป็นมะเร็ง
พอเตรียมตัวเองมาแล้วอย่างคุณเจเนี่ย

มาถึงปุ๊บแล้วนี่คือต้องมัดแบบนี้เลย
หรือว่าจะต้องเลือกทรงอะไรยังไงก่อนคะ
มาถึงลูกค้าก็ก็สามารถเลือกทรงได้เลย

พอตัดเสร็จแล้วก็ให้ลูกค้าไปสระ

เรียบร้อย
ร้อย โอเค เดี๋ยว เรียบร้อย ก็เปลี่ยนแล้ว
ก็เปลี่ยนแล้วแล้วแล้วคืออันนี้กลับ

เดี๋ยวต้องไปสระแล้วก็ มาตัดแต่งทรง

แต่จริงๆแล้วทรงที่คุณเจต้องการ
ก็คือต้องการบ๊อบที่ ปรับบ๊อบ
โปรดติดตามตอนต่อไป

หลังจากที่เราได้เปลี่ยนลุค

ส่งให้ถูกที่แล้วฝากต่อด้วยนะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวดีๆที่วันนี้เนี่ยนะคะ
พามาแล้วก็ได้รู้จักรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการบริจาคผม
สงสัยน้ำแข็งเนี่ยจะต้องกลับไปเลี้ยงผมให้ยาว
ดูแลผมให้ดีจะได้ไว้มีโอกาสมาบริจาคบ้างนะคะ ยินดีครับ
วันนี้นะคะขอบคุณคุณเจด้วยที่เป็นผู้บริจาค

ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณครับ